อะกลับมาช่วงนี้ น่ารักรับวาเลนไทน์ เลยใช่ไหมค่ะ เต้นแบบ
น่ารักมากไม่รู้ว่า น่ารักวาเลนไทน์หรือว่าเด็กอนุบาล ผิดวันแล้วไม่ใช่
วันเด็ก เออเนาะ ดิฉันจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กไง อ่าประมาณนั้นใช่ไหมอะในช่วงวัน
วาเลนไทยแบบนี้ไปดูสีสันวันวาเลนไทยทั่วทิศ
ทั่วถิ่นแดนไทยกันหน่อยว่าแต่ละ ที่เขาเป็นยังไงบ้างครับ ใช่
เริ่มที่แรกคุณผู้ชมครับมากันแบบนี้เลยสไตล์คาวบอย
คาวบอยหวานหวานแมน
แมนแต่สาวก็แต่งได้
ขบวนแห่คู่รักครับแต่งกายสไตล์คาวบอยคาวเกิลครับ
นั่งรถไถพ่วงนำสิบสี่คู่รักครับเข้าร่วมงาน
บอกรักที่ม่อนทานตะวันมนรักดอกคำใต้ครั้งที่สิบสามเป็นไง

เขาจัดกันที่ตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้
ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพยาวนะครับ
ก็ร่วมมือกับอำเภอดอกคำใต้จัดขึ้นมา
ก่อนทำพิธีทางศาสนาครับพระสงฆ์ก็ได้พรมน้ำมนต์นะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคู่บ่าวสาว
ปีนี้ครับมีคู่รักจากลาว
และนางตอง ไม่ใช่น้องใบตองนะ อ้าวไม่ใช่ดิฉัน ไม่ใช่

ราชเนธอายุหกสิบเก้าปีครับ

หลังจากอยู่ด้วยกันมาห้าสิบกว่าปี
อ่าได้โอกาสดีพอดี

บรรยากาศก็ชื่นมื้นโรแมนติกสุดไม่แพ้กันเลย
คู่บ่าวสาวเขาพากันไปถ่ายภาพบริเวณสะพานท่าเทียบเรือหาดปากเมง
อำเภอสิเกาก่อนที่จะลงเรือไปจดทะเบียนใต้ท้องทะเล
ไปลงกันที่เกาะแหวนนะคะในกิจกรรมวิวาใต้สมุทรรวมทั้งหมด ยี่สิบ คู่ค่ะ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลย
กิจกรรมนี้เขาบอกว่าได้รับความนิยมมากนะครับ
ต่างชาติคู่รักต่างชาติอะไรมากันเพียบ
ถูกต้องนี่เลยประเดิมที่คู่บ่าวสาว
คู่นี้เขาจดทะเบียนสมรสใต้ท้องทะเลเป็นคู่แรกในปีนี้

และรถทรายสังทองใต้ท้องทะเลกัน
เพราะรถน้ำไม่ได้ไง รถน้ำสั่งไม่ได้ มันเปียกอยู่แล้ว ไม่ใช่ เปียกอยู่แล้ว
นี่แหละค่ะลงกันไปที่บริเวณสถานีรถไฟอันดามันแห่งแรกของประเทศไทย
ที่มีหัวรถจักรและตู้โบกี้ ยี่สิบ ตู้
ระดับความลึกของน้ำนะคะสิบแปดเมตร
โดยมีครูสอนดำน้ำและพี่เลี้ยงคอยประกบ
คู่รักนักดำน้ำตลอดเส้นทางใต้น้ำที่ทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
โอ้โหไปกันที่อีกหนึ่งจังหวัดนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าคึกคักไม่แพ้กันครับ
โดยเฉพาะที่ร้านตัดผมร้านตัดเพลิน
ตัดเพลินจนเลยหลับเพลินไปเลย นี่ชื่อร้านตัดเพลินนะ ไม่ใช่เพลินแบบนั้น
ในอำเภอหางดงมีลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นชายไปตัดผมต้น
รับวันแห่งความรักโดยตัดทรงรูปหัวใจ
นี่น่าจะเป็นรูปดอกกุหลาบ บางคนเขาก็เป็นรูปกามเทพแผลงสอน
คือไม่ต้องซื้อของขวัญตัดผมตัวเองไปเป็นของขวัญให้แฟน
ประมาณนั้น นายฤทธิไกรพงธิหรือว่าช่างอามนะ
เจ้าของร้านตัดไม่ใช่ชื่อเจ้าของร้านเขา
ว่าปีนี้มีวัยรุ่นขาโจมาให้ตัดแกะลายทรงตามสั่งจำนวนมาก
จากนี้ยังมีลูกค้าผู้หญิงไปย้อมสีผมแล้วก็ถักเปียรูปทรงหัวใจอีกด้วย
ครอบครัวเมื่อสักครู่นี้น่ารักมาก

หากใช้บริการตัดผมเป็นคู่จะตัดผมฟรีหนึ่งคน

ส่วนตำรวจจราจรเมืองสกลนครนะคะเขามีการตั้งด่านมอบดอกกุหลาบสามร้อยดอก
พร้อมกับลูกอมรูปหัวใจให้กับผู้ที่ขับขี่รถยนต์
สัญจรผ่านบริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านธาตุนาเวงอำเภอเมืองสกลนคร
เขาบอกว่าเน้นตักเตือนแล้วก็มอบดอกกุหลาบ
แทนการออกใบสั่งในวันนี้
ประชาชนเห็นแล้วตกใจนะจะแจกใบสั่งหรือเปล่า
ไม่ใช่นะแจกดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบให้นะคะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อประชาชน

ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีนายอลงกฎวรกี
นายอำเภอวารินชำราบมอบหมูยอรูปหัวใจ

ให้กับคู่รักนะครับที่มาจดทะเบียนสมรสห้าสิบคู่
เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลวันแห่งความรักประจำปีนี้

เมื่อนักท่องเที่ยวไปเยือนจังหวัดอุบลราชธานี
ไปแล้วนะคะมาดูกันที่ของที่คนรักเขามอบให้กันบ้างดีกว่า
ที่จังหวัดพิศนุโลกปีนี้ร้านกรอบรูปดอกกุหลาบขายดีมาก
เนื่องจากว่ามีราคาถูกนะคะใกล้เคียงกับดอกกุหลาบสด
นี่จะเป็นรูปวาดแทนเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีความสวยงามคงทนกว่า
ซึ่งคนรักเนี่ยที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วใช่ถูกต้อง
เขาจะนิยมมอบให้แฟนเพื่อไปนำประดับตกแต่งบ้านนะ
มีอีกอันหนึ่งนี่ รูปนี้เขาเรียกว่าเป็นรูปที่ประชดรัก รูปนี้
เป็นรูปกระบือนะคะมีข้อความบอกคนรัก
ขายดีมากเช่นกันราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบถึงสามร้อย บาท
ถือเป็นอีกทางเลือกให้ลูกค้าในวันแห่งความรักแบบนี้
จริงก็เป็นข้อความที่โอเคนะ
มันเป็นข้อความน่ารักที่เรียกได้ว่าเป็นการประชดประชันความรักอะไรอย่างนี้ เขาถึงบอก
จะอ่านกลัวจะหยาบ ในเพลงก็มีรักเหมือนโคทึกชึงคึกพิโรธเห็นไหม
มันไม่ใช่คำหยาบคายใดมันน่ารัก
คือรักทนรักถึกจริง
ที่รักทนรักถึกเขามีอีกคู่หนึ่งนะ
คู่หนึ่งคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่หวานมากจนผ่านเวลาผ่านมากว่าหกสิบปีแล้วนะคะ
เขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ความรักของเขานั้นยังคงหวาน
แล้วก็ยังคงให้เกียรติแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันมาตลอดระยะเวลายาวนานไปติดตามกันค่ะ

ผมว่าแก้มนี่ติดปากมาแล้วมั้ง

นี่แหละร้อยตำรวจตีประวัติมริธิดาหรือว่าคุณตาประวัติวัยแปดสิบสามปี
กำลังหอมแก้มนางกรยามริธิดาหรือว่าคุณยายชิ่งวัยเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ
เรียกได้ว่าโชว์สื่อแบบหลายต่อหลายฟอดให้เราได้อิจฉากันนะ

นี่แหละนะเขาบอกว่าอยู่กันที่จังหวัดตรังนะคะ
คู่นี้รักกันมายาวนานนับหกสิบปีแล้ว

ใช่ซึ่งคุณตาประวัติบอกว่าเป็นเพื่อนกับคุณยายชิ่งมาตั้งแต่เด็ก

พอเริ่มเป็นนุ่มเนี่ยก็เริ่มที่จะปิ๊งกัน
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เห็นดีเห็นงาม
พออายุได้ยี่สิบห้าปีก็จัดสมรสสมรักให้ตามปรารถนากันเลย
ตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจถึงแปดคนด้วยกันค่ะ
โอ้โห ความรักของสองตายายนี่มั่นคงยืนยาวแบบนี้

แค่ยึดหลักง่ายต้องมีความจริงใจ
ไม่โกหกและพร้อมให้อภัยกันเมื่อทำผิดพลาดนั่นเอง

ทำให้แอบไปมีเมียน้อย
คุณตาประวัติเขาก็ไม่เคยปิดนะจ๊ะ

ใช่เขาบอกว่าไม่ได้อยากนอกใจ
คือแค่ออกไว้นอกพื้นที่แล้วมันไม่มีคนหุงข้าวให้กิน

ก็เลยให้อภัย กลัวคุณตาไม่มีข้าวกิน ผมบอก ไปได้เมียน้อยก็บอก บอกเราไม่เห็นดูยายมั่งหรอ
ก็เลิกแล้ว มันปะเนป้อมยายไปโย

อยู่ของใคร ผมเป็นตำรวจ ยายไปเป็นหัวหน้าแกน้อง เนี่ยเสร็จแล้วผมโยกคนเดียวเขาไม่ไปด้วย ค่ะ ค่ะ

มีเมียน้อยเพราะว่าไม่มีคนหุงข้าวให้

แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้าน
คิดดีถ้าจะเฉลยตอนนี้

หัวแตกกันได้นะคะ ทางที่ดีอย่าไปมีเลย นะ

ขณะที่คุณยายชิ่งเองก็โอ้โหซึ้ง
ซึ้งใจมีแบบสะอื้นน้ำตา

แพ้ความดีของคุณตาเพราะ
ไม่เคยโกหกแม้แต่ครั้งเดียว

ให้กินบ้างก็พร้อมให้อภัยได้
เพราะว่าตลอดเวลาการใช้ชีวิตคู่

เงินทุกบาทที่ได้มามอบให้คุณยายหมด

หรือว่าใช้กำลังทำร้ายกันเลยนะคะ ครับ

อยู่กันเนี่ยหม้อข้าวยังไม่ทันดำ

ขอแค่ว่าให้มีความจริงใจให้กัน
อดทนหมั่นเติมเต็มความรักอยู่เสมอ

รักหวานตลอดการแบบคู่นี้ได้แล้ว

เรื่องราวของความรักไม่เกี่ยงเรื่องอายุจริง

ก็คือเรื่องราวของการเรียนนี่แหละครับ
ถูกต้องไม่มีใครแก่เกินเรียน

งงล่ะสิ เป็นไง โรงเรียนผู้สูงอายุ

ต่างพากันขี่จักรยานมาบ้าง
เดินเข้าโรงเรียนผู้สูงอายุตานเตี้ย
เพื่อเข้าเคารพทงชาติเข้ามาทันนะ

ซึ่งก็ไปเรียนกันที่ห้องประชุมของอบตตานเตี้ย
ซึ่งใช้เป็นห้องเรียนอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
นักเรียนแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่ามีหน้าตาสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใส

ก่อนเรียนนี่ก็ร้องเพลงตบไม้ตบมือ
คุณครูเหลือไปเห็นปิ่นโตเลยถามว่าของใคร
นี่มีคนตอบเด็กหญิงสวัย
ยังเรียกเด็กหญิงได้ใช่ไหม เด็กหญิงสวัย
เขาตอบมาบอกว่าเป็นโตลูกเตรียมมาให้

ก็ว่างจริง ไม่มีอะไรเลย
มีอะไรเลย ที่โต๊ะใครเนี่ย ของเด็กหญิงสวัยผู้โฉมนะครับ อาหาร อาหารว่าง เปิดมาแล้วนะครับ หัวเราะเลย
นึกถึงตอนเราเด็ก ที่ไปโรงเรียนครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็จะหอบปินโตให้ไป

แต่ของใบตองไม่ว่างแบบนี้ใช่ไหม ไม่ว่างมีข้าว

เอาปิ่นโตมาเดี๋ยวมาใส่ข้าวกลับบ้าน

โรงเรียนผู้สูงอายุตาเตี้ยแห่งนี้นะครับ

คือคุณตาบุญธรรมเรืองมีอายุหกสิบหก

ที่ถูกรับเลือกเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง

แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน

ส่วนคุณยายกลมเต็งแย้มอายุ แปดสิบ ปีครับ

เธอก็บอกว่าเคยมีอาชีพทำนา
แต่เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยลูกหลานก็ให้อยู่แต่บ้าน

อบตตาเตี้ยเขาจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นมา
เธอก็ตอบรับทันทีนอกจากเป็นการคลายเหงาแล้ว
ยังมีได้โอกาสได้พบป่าพูดคุยกับคนในวัยเดียวกัน
ยังได้ออกกำลังกายร่วมกันทำให้มีสุขภาพแข็งแรงอีกด้วยนะครับ

ดีมากสำหรับคนสูงอายุแบบนี้นะคะ
ทั้งนี้ครับทางอบตตานเตี้ยได้ออกแบบ
จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ
ลดภาระการดูแลในโอกาสข้างหน้าซึ่งเป็นประโยชน์ต่อ
ตัวผู้สูงอายุเองครอบครัวชุมชนและสังคม
ในสี่มิตินะครับทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมสติปัญญา
จากนี้มีกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วย

ภาคเรียนละ สามสิบ สัปดาห์ รวมแล้ว หกสิบ สัปดาห์
โอ้โหเรียนกันจริงจังเลยนะ
นี่มาอยู่โรงเรียนกันแบบจริงจังเลยนะคะ
ได้ย้อนวัยได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนะ
จะได้ไม่เหงาอยู่บ้านเฉยอาจจะเหงาได้

หลายคนก็อาจจะอยู่กับครอบครัวที่เรารักถูกไหม
วันนี้เรามีสถานที่หนึ่งแนะนำค่ะคุณผู้ชม
เป็นภูเขาแต่ว่าภูเขานี้เป็นรูปหัวใจ

ถูกต้องอยู่ที่ชุมชนเทพิทักษ์จังหวัดสุราธานีนะคะ
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดหาเรื่องค่ะ
ช่วงตลอดหาเรื่องวันนี้ค่ะ เราอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
แล้วที่ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานแขวนค่ะ
ที่ใช้ข้ามคลองแสงไปยังชุมชนเขาเทพิทักษ์ค่ะ
ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงวิถีชีวิตคู่กับธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ

ตั้งอยู่บริเวณปากทางเข้าเขื่อนรัชประพา
สมัยก่อนสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ชาวบ้านสองฝั่งคลอง
ต่อมาถูกพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สองข้างทางของสะพานมีทิวทัศน์ธรรมชาติของคลองแสง
ส่วนฉากหลังเป็นเขารูปหัวใจ โดดเด่นสวยสะดุดตาที่ธรรมชาติรังสรรค์ไว้อย่างสวยงาม
เมื่อเดินข้ามสะพานแขวนมาจะพบร้านขายผักผลไม้ปลอดสารพิษตามฤดูกาลของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขาเทพิทักษ์ที่ราคาถูก
อย่างกล้วยหนึ่งหวีไม่ว่าจะมีขนาดเท่าใด ราคาก็ไม่เกิน สามสิบ บาทค่ะ
นายฤทธิลงฤทธิกุล ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขาเทพิทักษ์กล่าวว่า
ไฮไลท์สำคัญของที่นี่ นอกจากจะมีเขารูปหัวใจและสะพานแขวนแล้ว
ยังมีทุเรียนคลองแสงซึ่งเป็นทุเรียนบ้านที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ให้นักท่องเที่ยวได้ชิมในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมของทุกปีอีกด้วย
ลักษณะของทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งการท่องเที่ยวณตอนนี้
เราเราส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยเน้นวัด
ทรัพยากรที่มีอย่างที่อยู่ในชุมชนตั้งแต่ยุคโบราณ เช่นในส่วนของทุเรียนนะครับ
ก็คือทุเรียนพื้นบ้านเขาเรียกทุเรียนกองแสงซึ่งมีอายุอ่า
เกือบ สองร้อย ปีนะครับ แล้วก็สะพานแขวนภูเขารูปหัวใจ
ซึ่งเป็นจุดเด่นของการท่องเที่ยวที่อยู่แบบยั่งยืนนะครับ
แล้วก็วัดโบราณซึ่งมีอายุเป็นเกือบสองร้อยปีเหมือนกัน
เขาเทพิทักษ์ได้นำวิถีชีวิตของคนสมัยก่อน
มามีส่วนร่วมในกระบวนการท่องเที่ยว เพื่อรักษาประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมให้คงอยู่
โดยการนำบ้านของคนในชุมชนมาเป็นโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนรุ่นก่อน
และมีอาหารประจำท้องถิ่นมาบริการนักท่องเที่ยว อย่างเมนูหลามข้าวปลายอก
เป็นเมนูที่ชาวบ้านจะทำกินเมื่อต้องอยู่ในป่า หากนักท่องเที่ยวอยากลิ้มลอง
ต้องแจ้งล่วงหน้าเพื่อใช้เวลาในการหาวัตถุดิบ เมนูนี้จึงถือเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
ในส่วนของหลามข้าวปลายอกเนี่ยมันเป็นอาหารของคนยุคโบราณที่เมื่อก่อนเนี่ย
เขาเขาใช้ดำรงชีวิตโดยการเข้าป่านะครับ แล้วก็ใช้วัสดุที่มีอยู่ในป่าเนี่ย
เอามาทำเป็นอาหาร อ่า เป็นอาหารมื้อที่จะกินในป่าเลย
จากสวนผลไม้อาหารประจำท้องถิ่น
ชุมชนเขาเทพิทักษ์ยังมีกิจกรรมร่องเรือในคลองแสง
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชุมชน
ที่นี่จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มาเยือนได้ตลอดทั้งปีค่ะ
เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สวยงามมากเมืองไทยยังมีสถานที่สวยแบบนี้อีกเยอะแยะ
เราเที่ยวเมืองไทยยังเที่ยวไม่ทั่วเลยไม่ต้องไปหรอกเมืองนอก
นั่นน่ะสิ เรื่องราวของป่ายังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะไปดูเรื่องราวดีๆจากปตท.
ที่จะเล่าในเรื่องของป่าชายเลนกับการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์นะครับ
ใช่แล้วแล้วช่วงหน้าเรื่องราวของกินนะคะที่เรียกได้ว่าโอ้น้ำลายสอแน่นอนเดี๋ยวกลับมาครู่เดียวค่ะ
ช่วงเล่าเรื่องป่า สนับสนุนโดยปตท.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแตงโมพรหมพิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับในเล่าเรื่องป่านะครับ
ถ้าหากพูดถึงป่าชายเลนนะฮะแน่นอนคนกรุงเทพเนี่ยคงจะต้องนึกถึงบางปูนะฮะ
ท่านผู้ชมครับแต่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ
แล้วก็มีความน่าสนใจไม่แพ้บางปูเหมือนกันครับ ผมอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนา
ทรัพยากรป่าชายเลนที่ สอง จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับ และที่สำคัญฮะนี่ก็คือป่าชายเลนปอดเล็ก
ที่ยังคงทำหน้าที่ของเขาอย่างสมบูรณ์แบบครับ
จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าเส้นทางการชมป่าชายเลนของที่นี่เนี่ยเขาจะสามารถมองได้หลายมิติมากเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในบึงน้ำเนี่ยก็จะสามารถเห็นนกนางนวลนะฮะแล้วก็นกนานาชนิดเนี่ยมาคอยหาอาหารกันที่นี่นะครับ
แต่ว่าที่สำคัญครับที่นี่เนี่ยเขามีจุดนะครับที่จะให้เราเนี่ยสามารถซุ่มดูนกได้ด้วยนะครับ
ผมว่าคงจะถูกอกถูกใจคนที่ชอบดูนกเป็นอย่างมากเลยครับ
และถ้าเราเดินตัดเข้าไปใจกลางของป่าชายเลนครับ โดยเดินบนสะพานไม้เล็กๆไปเรื่อยๆ คุณจะได้สัมผัสกับความรื่นรมนะฮะ ร่มรื่นของป่าโกงกางที่ขึ้นเบียดกันแน่นเต็มพื้นที่ไปหมด
เรียกได้ว่าสามารถหายใจได้อย่างเต็มปอดเลยทีเดียวครับ เพราะต้นไม้เหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกอากาศชั้นดี ที่คอยจัดการกับคาร์บอนไดออกไซด์ให้แก่โลกใบนี้ครับ
ยกให้กับเจ้าถิ่นที่นี่นะฮะนั่นก็คือปลาตีนนั่นเองนะครับ
พื้นที่ป่าชายเลนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ที่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้เข้าไปชมระบบนิเวศ

นอกจากนี้ป่าชายเลนยังมีลักษณะพิเศษหลายอย่างนะครับ
ที่สวยงามอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาชนิด
นอกจากนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ ที่มีลักษณะสีสันสวยงาม
จึงไม่แปลกเลยครับที่ป่าชายเลนจะกลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
สำหรับผู้ที่หลงไหลในธรรมชาติ
ตรงที่ผมยืนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ
นี่ก็คือเสี้ยวหนึ่งของป่าชายเลนในสมัยก่อนนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยป่าชายเลนจะกว้างใหญ่ไพศาลมากกว่านี้เยอะเลยนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับป่าชายเลนบริเวณนี้เนี่ยมีเพียงแค่ ห้าร้อย กว่าไร่เท่านั้นเองนะครับ
การอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนให้กลับมาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจของพวกเราทุกคนครับที่จะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
และที่นี่ก็มีการจัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนขึ้นบ่อยครั้ง
ท่านผู้ชมครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับธรรมชาตินะครับ
แล้วก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับป่าชายเลน
แล้วก็เป็นการอนุรักษ์นะครับปากแม่น้ำผืนสุดท้ายของภาคกลาง
ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นและตลอดไปอีกด้วยครับ
ก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบๆตัวคุณ

กลับมาพบกันใหม่กับเล่าเรื่องป่าวันนี้
สวัสดีครับ สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน